คือมีนักศึกษาสาวสองคนที่เขาประสบอุบัติเหตุตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว
มีน้องคนหนึ่งเสียชีวิต แต่มีเรื่อง อืม
อธิบายไม่ได้เรื่องนี้เพราะว่า แม่เขาบอกว่าเจออะไรแปลก ทำไม
เหมือนว่าลูกสาวมาเยี่ยมฮะ

นี่คือภาพตอนที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนคุณผู้ชมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นักศึกษาสองคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์
คนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อนมาตามถนนทางหลวงหมายเลขสอง

ก่อนจะถึงทางเข้าบ้านโนนท่าตำบลหนองระคังที่สุรินทร์
แล้วไปประสบอุบัติเหตุชนกระบะ
ทำให้น้องมายหรือว่านางสาวพัชรีอายุสิบเก้าปี
และนางสาวสุวนันหรือว่าน้องพัฒน์อายุสิบเก้าปีเท่ากัน
เสียชีวิตทั้งคู่ครับจากเหตุการณ์นี้
บรรยากาศงานศพของน้องทั้งสองคนก็

เพราะว่าน้องเขาจากไปแบบกระทันหันอายุเพิ่งสิบเก้าปีเอง
ศพของน้องมายหรือว่านางสาวพัชรีเนี่ย
บำเพ็ญกุศลที่บ้านในอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
ทีมข่าวไปพูดคุยกับ แม่ของน้องมายครับชื่อว่าคุณแม่กำไร

คุณแม่กำไรก็เล่าให้ฟังว่า
นี่แม่กำไรนะเมื่อสามอาทิตย์ก่อนที่น้องมายจะเสียเนี่ย
พี่ของน้องมายก็คือลูกอีกคนของแม่กำไรนะ
โทรมาหาโทรมาหาแม่เล่าความฝันให้แม่ฟังครับ
เล่าว่ากลับมาที่บ้านแต่บ้านเนี่ยปิดประตูเงียบทั้งหมดเลยนะ
แล้วตัว พี่สาวของน้องมายก็เล่าให้ฟังว่า
เห็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งผมยาวประบาก

ตอนนั้นแม่เลยบอกให้ลูกสาวคนโตซึ่งเป็นพี่ของน้องมายไปทำบุญเลย

คุณแม่กำไรเองก็ไม่คิดว่าเรื่องร้าย
มันจะเกิดขึ้นกับลูกสาวคนเล็กก็คือน้องมายครับ
พอน้องมายเสียชีวิตไปคืนแรกนะ
ตอนนั้นแม่เนี่ยไปอาบน้ำในห้องน้ำ เดินออกมา อืม
เจอผีเสื้อตัวเล็กสีขาวบินผ่านหน้าไปมาอยู่หลายนาทีเลย
คุณแม่เชื่อว่ายังไงฟังคุณแม่กำไรหน่อยฮะ
จัดงานศพของน้องพัฒน์หรือว่านางสาวสุวนัน
ผู้เสียชีวิตอีกคนหนึ่งก็จัดที่วัดป่า
บ้านอ้อมแก้วครับในอำเภอสนมครอบครัวนำตู้เครื่องแป้ง
แล้วก็ตุ๊กตาแล้วก็ชุดที่ตัวลูกสาวก็คือน้องพัฒน์เนี่ยเขาชอบใส่เนี่ยเอามาวางไว้ข้างโลงศพนี่ฮะวางไว้แบบนี้เพราะเป็นสิ่ง
ลูกสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งตอนนี้บวชเป็นพระนะยังไม่มีกำหนดศึกครับ
ส่วนน้องพัฒน์โอ้โหมาด่วนจากแม่ไป
เหตุการณ์ชวนขนหัวลุก ก็เกิดขึ้นกับคุณแม่ของน้องพัฒน์เหมือนกันครับ
หลังจากลูกสาวจากไป จู่ๆแอร์ในห้องนอนของลูกแม่เนี่ย
เปิดขึ้นเองฮะนี่ฮะ อันนี้เราทำภาพจำลองนะคุณผู้ชมฮะเปิดขึ้นเองจนห้องของน้องพัดนี่เย็นฉ่ำเลยนะ แม่น้องพัดยืนยันว่าก่อนจะออกไปทำธุระ เหรอ
กับศพของลูกสาวเธอปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งบ้านหมดแล้วนะ

เมื่อวานนี้แม่ปิดแอร์แล้วทำไมแอร์ดังแม่ว่า
ก็ให้หลานชายงัดกุญแจ
เพราะว่าลูกกุญแจน้องเขาทำหาย

เข้าไปก็เห็นแอร์เปิดจริงๆนั่นแหละแม่ไม่ได้พูดอะไร
หลานสะพ้ายเนี่ยไม่กล้าเข้า
บอกว่าไอ้ใหม่มึงไปเข้ากับอามึงเลย

บอกว่าลูกเอ้ยนอนเย็นสบายทำไมไม่ปิดแอร์
มันเปลืองไฟมันสว่างแล้วแม่ว่า

พอแม่สมศรีแม่ของน้องพัฒน์เนี่ย

ทำให้เธอเชื่อว่าลูกพัดของแม่ หรือว่าดวงวิญญาณของลูกพัดเนี่ย
น่าจะกลับมาหาครับเพราะไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ศพของน้องมายและน้องพัฒน์ทางครอบครัวของแต่ละฝ่าย
ซึ่งคุณแม่ของทั้งสองคนจะสลับกันไปร่วมพิธี
แสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยครับ
เพราะลูกสาวทั้งคู่ก็สนิทกัน
ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองว่าใครเป็นต้นเหตุ
ทำให้ลูกสาวของตัวเองเสียชีวิตครับ
เนื่องจากคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายก็เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุแหละ

วันนี้ครับเดี๋ยวจะทำพิธีชาปนกิจพร้อมกัน
โดยทั้งสองครอบครัวมีแผนจะทำบุญครบรอบวันตายร้อยวัน